ช่วงนี้พอฝนเริ่มตกลงมา
น้ำตกน้ำมันก็มาแล้วค่ะ

ใช่ค่ะพาไปดูต้นไม้ธรรมชาติและน้ำตกมาแบบนี้

ใช่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกชาตรการที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะคะ

แล้วสิ่งที่มันเป็นผลดีเลยก็คือ
มีน้ำไหลลงมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์แล้ว
แล้วเมื่อก่อนนะนะคือมันแห้งเลย
มีแต่โขดหินแต่พอฝนมาน้ำก็มีนะคะ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของน้ำตกชาติตรการ
ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้ไปเที่ยว
ว่าสามารถเดินทางไปเที่ยวได้ตามปกติแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่ามาตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าป่าไม้เริ่มเขียวขจี
เดินชมป่าได้ขึ้นไปดูน้ำตกเจ็ดชั้นได้ด้วยนะคะ

ทีนี้นอกจากนี้เขาบอกว่ายังมีการชมพันไม้
ดูนกเที่ยวน้ำตกเล่นน้ำเที่ยวถ้ำได้ด้วยนะคะ

จริงแต่ว่าเห็นน้ำนะยังแดงอยู่นะ

รอก่อนรออีกนิดนึงเดี๋ยวมีฝนมาแล้วน้ำมันก็จะใสมากขึ้น